ว่าเขาเองซื้อกระเป๋าหรูจากต่างประเทศเข้ามาผ่านทางท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ถูกสุรกากรเรียกเก็บภาษีสูงมาก
เป็นเรื่องไปราวขอต่อรองกันไปสุดท้ายก็ยอมลดเรื่องของภาษีให้
แต่ว่าล่าสุดนั้นเป็นเรื่องของนางเอกมินพีชยาที่ไปโพสต์ไอจีว่า
ซื้อกระเป๋าหรูมาหลายใบเป็นกองเลย
ใช่ค่ะมีการโพสต์ในไอจีส่วนตัวด้วย
สุดท้ายคนในโซเชียลก็ไม่พอใจว่านี่เป็นสองมาตรฐานหรือไม่
นางเอกสาวมีการเสียภาษีอย่างถูกต้องหรือไม่

ใช่ค่ะและอธิบดีกรมศุลกากรก็ได้เตรียมเรียกดาราสาวชื่อดัง

กรณีที่ซื้อกระเป๋าหรูจากต่างประเทศนับสิบใบ
ขณะที่ตอนนี้นางเอกสาวยังคงเก็บตัวเงียบค่ะ
ความคืบหน้ากรณีนางสาวพีชยาวัฒนามนตรีหรือมิน
ดารานักแสดงชื่อดังโพสต์ภาพกับกระเป๋าแบรนด์เนมยี่ห้อดัง
นับสิบใบขณะที่เดินทางไปพักผ่อนที่ประเทศสิงคโปร์
ถูกคนในสังคมออนไลน์ตั้งคำถาม
ถึงการเสียภาษีนำเข้ากระเป๋านะคะ
ซึ่งจัดเป็นสินค้าที่ต้องเสียภาษีตามกฎหมาย
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีประสานไปยังพ่อของดาราสาวค่ะ

ขณะนี้มินนะคะเดินทางกลับประเทศไทยแล้ว
แต่ยังไม่ได้พูดคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ด้านนายกุลิศสมบัติสิริอธิบดีกรมศุลกากรเปิดเผยว่า
ได้ตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่ศุลกากรสนามบินดอนเมือง
เบื้องต้นไม่พบว่ามีการนำกระเป๋า
หรือว่าสินค้าที่ต้องเสียภาษีผ่านเข้ามาแต่อย่างใด
พร้อมชี้แจงว่ากรมศุลกากรมีหลักเกณฑ์ในการจัดเก็บภาษีที่เป็นระบบอยู่แล้ว
พร้อมยืนยันไม่มีการเลือกปฏิบัตินะคะ
เพราะว่าทุกคนที่นำสินค้าที่เข้าข่ายต้องเสียภาษีเข้ามาในราชอาณาจักร
จะต้องเสียภาษีทุกคนไม่มีการยกเว้น
นอกจากนี้ทางอธิบดีกรมศุลกากรยังเตรียมทำหนังสือ
เชิญให้นางเอกสาวเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยค่ะ